ซึ่งเกมพรีเมอร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเลสเตอร์กับเบิร์นสลีย์เมื่อคืนนี้
ผลการแข่งขันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
เมื่อเทียบกับกิจกรรมต่างที่สโมสร

จัดขึ้นเพื่อไว้อะไรนายวิชัยศรีวัฒนประภา

รวมตัวกันที่ชูบิลิสแควร์ใจกลางเมืองเลสเตอร์
ก่อนเดินเท้าโดยใช้ถนนฟิลเบิร์ตเวย์
เพื่อเป็นการไว้อะไรแด่นายวิชัยศรีวัฒนประภา

จากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นเหตุให้นายวิชัยเจ้าหน้าที่สโมสรและนักบินเสียชีวิตรวม ห้า คนนะครับ
แฟนบอลทีมจิ้งจอกสยามร้องเพลงรวมทั้งเปล่งคำว่า ห้าพัน ต่อ หนึ่ง
ซึ่งก็หมายถึงการที่เลสเตอร์พลิกล็อกคว้าแชมป์พรีเมอร์ลีก
ฤดูการ สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก แบบไม่มีใครคาดคิดนะครับ
อัตรา ห้าพัน ต่อ หนึ่ง ภายใต้การบริหารงานของประธานสโมสรชาวไทย
ขณะเดียวกันแฟนบอลสเบอร์ลี่ทีมคู่แข่งก็ร่วมเดินเท้า
ในขบวนแฟนบอลเลสเตอร์ด้วยเช่นกันครับ
ให้กับแฟนบอลในสนามเพื่อรวมไว้อะไรประธานสโมสร
โดยก่อนเกมนะครับนายอายวัฒนศรีวัฒนประภา
และนายอภิเชษศรีวัฒนประภาบุตรชายของนายวิชัย
ได้นำพวงหลีดมาวางไว้บริเวณกลางสนาม
รวมทั้งนักเตะเก่าก็มาร่วมไว้อะไรก่อนหน้าเกมนี้เช่นกันนะครับ
แบบไร้สกอร์นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์
ส่วนผลคู่อื่นที่น่าสนใจครับ
แต่ว่าประตูได้เสียเป็นรองและแข่งมากกว่าหนึ่งนัด
ส่วนโปรแกรมคืนนี้นะครับสนุกตั้งแต่หัวค่ำนะครับ